ส่วนบรรยากาศวันแรกที่ยกเลิกเคอร์ฟิลล์นะคะ
ก็ได้เห็นบรรดาสิงห์นักซิ่งออกมาวาดลวดลายกันตามท้องถนน
ทำให้นายกรัฐมนตรีสั่งตำรวจตั้งด่านสกัดจับเด็กแว้น
พร้อมสั่งใช้ยาแรงสั่งขังคุกเลยนะคะติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
ปลดล็อกวันแรก นับเป็นภาพที่สบคเห็นแล้วคงไม่ถูกใจนัก
เมื่อบรรดารถซิ่งเป็นรถกระบะหลายคันรวมตัวเบิ้ลเครื่องยนต์เสียงดัง
และพ่นควันดำบนถนนเพื่อฉลองการปลดล็อกเคอร์ฟิลวันแรก
จนทำให้ผู้สัญจรรายอื่นไม่สามารถสัญจรได้ตามปกติ
ส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีวัยรุ่นหกคนรวมตัวเต้นอยู่บริเวณแยกไฟแดง
แยกคลองหวะช่วงหัวค่ำของวันที่สิบสองมิถุนายน
หลังโพสต์ในเพจดังหากมีคอมเมนต์เข้ามาเกินหนึ่งร้อยคอมเมนต์
จะทำตามคลิปและทำจริงช่วงจังหวะรถติดไฟแดง
มีสี่คนเต้นอีกหนึ่งคนเปิดเพลงและอีกคนถ่ายคลิป
แต่ในภายหลังได้เดินทางเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สพคหงยอมรับสำนึกผิดที่ทำไปด้วยความสนุกสนาน
ตามประสาวัยรุ่นขอโทษสังคมยืนยันว่า
จะไม่สร้างปัญหาเช่นนี้อีกซึ่งตำรวจได้ว่ากล่าวตักเตือน
และทำประวัติพร้อมเปรียบเทียบปรับตามประมวลกฎหมายอาญา
รวมทั้งปรับผู้ปกครองตามพรบรถยนต์ด้วย
โดยทั้งสองคลิปแม้จะเกิดขึ้นก่อนเวลาห้าทุ่ม
ของวันที่สิบสี่มิถุนายนหรือช่วงก่อนการยกเลิกเคอร์ฟิลล์
แต่นายกรัฐมนตรีมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ให้ความร่วมมือ
ซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้มีการทบทวนการประกาศใช้เคอร์ฟิลล์อีกครั้ง

ถือว่าวันนี้มันมีพรกฉุกเฉินอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นแล้วก็แพร่เชื้อ ผมจะสั่งการให้ตำรวจเจ้าที่เขามีด่านอยู่แล้วต้องตั้งด่านเดิมมันด่านเคอร์ฟิวนี่ก็ด่านเด็กแว้นเนี่ยก็ปรับไปสิครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นทันทีหลังยกเลิกเคอร์ฟิลล์วันแรก
โดยกลุ่มวัยรุ่นในอำเภอท่าเรือนัดตั้งวงดื่มสุราและมีปากเสียงกัน
ผู้ตายเป็นชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้ตักเตือนรุ่นน้องวัย ยี่สิบห้า ปี
เรื่องยาเสพติดและให้เลิกทำตัวเกเร
ทำให้รุ่นน้องไม่พอใจจึงมีเรื่องชกต่อยกัน
สุดท้ายรุ่นน้องใช้มีดแทงอีกฝ่ายหนึ่งครั้งผู้ตายจึงวิ่งหนี
ก่อนไปสิ้นใจที่บ้านห่างกันไม่ถึงสามสิบเมตร
ส่วนผู้ก่อเหตุยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่เกิดเหตุ
ส่วนคลิปนี้มีมานานแล้วแม้จะมีเคอร์ฟิวหรือไม่ก็ตาม
ล่าสุดหญิงสาวที่ปรากฏในคลิปเสนอขายบริการ
ในซอยชุมชนธราดลวิวอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้ว โดยรับว่าเหตุเกิดเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
วันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมยืนยันไม่ได้กล่าวอ้าง
ว่าได้จ่ายเงินให้ตำรวจหรือในอำเภอตำรวจจึงแจ้งข้อหา
ติดต่อชักชวนติดตามหรือรบร้าวบุคคลบนถนน
หรือสาธารณสถานหรือกระทำการดังกล่าวในที่อื่น

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน